พูดถึงพี่เป๊กก็พูดเถอะนะก็เลยแบบว่ามันมีอิงดราม่า
เกี่ยวคนในครอบครัวพี่เป๊กนี่แหละน้องสาวคุณเบลนะคะ
คุณเบลเนี่ยเป็นภรรยาของพี่แท็กพระรันยู
ก็ขอชี้แจงดราม่านะที่สามีเนี่ยคุณแท็กนะ
เอาเท้าแกล้งลูบหัวนี่คลิปนี้คลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเธอจ๋าผัวเมียเขาหยอกกันเล่น
และที่เห็นรักกันดีนะนะเพราะว่ากำลังปั้นคอนเทนต์พ่อแม่ลูกลงยูทูปอยู่
คุณผู้ชมไปสังเกตอินสตาแกรมของคุณแท็ก
ช่วงนี้หวานทีหวานบ่อยลงรูปภรรยาบ่อยมากนะคะ
แต่ถ้าถามว่าคุมเสืออย่างแท็กได้หรือยัง
แม่เสืออย่างเบลบอกว่า สบายจ้ะ
เราก็เล่นกันอย่างนี้แบบบางทีก็แบบเฮ้ยป้าไปหยิบน้ำให้หน่อยเอาตีนเขี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออคือเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมากกว่าอะไรยังถามพี่ทักษ์เลยเขาเขาดราม่าอะไรกันวะ คุมได้ไม่ได้คือตอนเนี้ยจะบอกว่าเสือยังไงมันก็เป็นเสือพี่ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเสือเนี่ย มันจะยอมหยุดอยู่ที่ใครหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้กลับบ้านตรงเวลาทุกวันเลิกงานปุ๊บกลับบ้านรายงานตัวโทรไลน์หาตลอดวิดีโอคอลครบโอเค
นี่สุดยอดรู้ไหมเสืออยู่ที่ใครเสืออยู่ที่ลูกเขาไงลูกชายเขาน่ารักจะตาย
จุดหนึ่งความเป็นครอบครัวมันก็มีแต่เรื่องราวดีแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องดราม่านะเพราะล่าสุดคุณแท็กพระรันยูเนี่ยเขาลงนะคลิปที่แบบ
จุบเท้า จุบเท้าเลย แทะเขาเลย
ทีมงานบอกแทะภรรยาเลยแทะเท้าภรรยาเลยแบบนี้

บ้านอื่นเขาไม่เล่นกันเหรอ เขาน่ารักนะดิฉันว่า

ตกใจ เอาไปไป ไหนต่อเนี่ยพ่อ แม่มวน ท้องแล้วเอาไปดู